ยังคงมีปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะฮะจากฝนที่ตกต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในพื้นที่แม่น้ำยมครับซึ่งไหลผ่านพื้นที่สี่อำเภอ
นั่นก็คืออำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้าง
มีที่อำเภอบึงนารางนะครับแล้วก็อำเภอโพทะเล
ระดับน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เมตร ซึ่งต่ำจากตลิ่งเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นนะฮะ
หลังจากนั้นครับได้มีการล้นตลิ่งนะฮะไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้าน หมู่หมู่สิบเอ็ดนะที่บ้านวัดใหม่ราชบำรุงตำบลสามงาม
กว่ายี่สิบหลังคาเรือนครับ ระดับน้ำที่ท่วมก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร
ครับชาวบ้านเองก็ต้องใช้เรือแล้วก็เดินลุยน้ำเข้าออกบ้านนะฮะ
ทางด้านนายสมยศเอมใจนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนโพประทับช้าง
ก็เปิดเผยบอกว่าต้องนำรถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะ
เพื่อเสริมคันดินบริเวณถนนสายวังจิกวังเทโพนะครับ
ฝั่งตะวันตกโดยเสริมเป็นคันดินสูงห้าสิบเซนยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำยมนะครับแล้วก็น้ำจากทุ่ง
ที่จะเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วไม่ให้ไหลเข้าไปท่วมถนนสายดังกล่าว
ขณะเดียวกันนะฮะในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนะครับ
จากผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเข้าไปปลุกพ่อ
ที่พ่อนั้นกำลังหลับอยู่นี่ พ่อ พ่อ น้ำท่วมบ้าน พ่อ พ่อ

ได้หรือเปล่า พ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์แล้ว น้ำท่วมคฤหาสน์แล้วเห็นไหมล่ะ ได้หรือเปล่า
ตายหรือเปล่าเห็นไหมกลัวตุยไงผมกลัวพ่อตุย น้ำท่วมคฤหาสน์
ตื่นแล้ว ตื่นไหม ไม่ตื่นนั่งนอนอย่างนี้ไม่ตื่นด้วยเหรอ
อากาศก็คงจะเย็นอะเนอะฝนตกอะ ไม่รู้ตอนนี้เตียงลอยไปกับน้ำหรือเปล่า
น้ำท่วมก็ตื่นแล้วตื่นแล้ว เหมือนจะรู้สึกอยู่หลังหลังเนี่ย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
ลูกถาม คือเนี่ยแหละครับคือลูกสาวคนนี้ชื่อว่าน้องชะลิตานะ
เขาก็บอกครับบอกว่าช่วงเย็นของที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนฝนมันตกหนักติดต่อกัน
ชั่วโมงเหลือเกินนะฮะทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังครับ
จังหวะนั้นน้ำมันไหลเข้าไปในบ้าน
ตนเองเป็นห่วงพ่อพ่อนอนหลับอยู่
ก็เข้าไปปลุกพ่อพยายามปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ยอมลุกสักที
ก็คิดว่าพ่อนั้นตุ๋ย ก็เอามือไปอังนะฮะ
ปรากฏว่าพ่อไม่ตุ๋ยนะฮะแต่ว่าปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ยอมตื่น

เอาไว้ให้พ่อดูตอนที่พ่อตื่นขึ้นมา
ยอมรับนะว่าแกทั้งขำทั้งลุ้นเลยสุดท้ายพ่อตื่นมาแบบงง
แล้วก็ถามว่าน้ำมาจากไหนลูก

ขอเตือนไม่ใช่พ่อพ่อนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ

กรุงเทพ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป